คุณผู้ชมครับณขณะนี้กระทรวงพาณิชย์นั้น
พยายามที่จะกระตุ้นคนรุ่นใหม่ในการที่จะบริโภคข้าว
การเข้าถึงข้าวและอีกด้านหนึ่งก็คือ
เป็นการช่วยเหลือชาวนาด้วยนะครับ เราติดตามเรื่องนี้
พร้อมกันกับคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ยำสมุนไพรบรรจุใส่กล่องพลาสติกใส และปอเปี๊ยะทอดสอดไส้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เสิร์ฟในรูปแบบของ snack box รับรองผู้ที่ร่วมงาน กินข้าวไทยช่วยชาวนาไทย ในโครงการรณรงค์ส่งเสริมการบริ
โภคกินข้าวดี ชีวิตดีดี ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ หนึ่งในรูป
แบบการต่อยอดให้ข้าวเป็นอาหารว่างบริโภคได้บ่อยขึ้น
เพิ่มอัตราการทานข้าวในกลุ่มผู้บริโภคค่ะ

แล้วก็สามารถที่ทำ
แล้วก็เอามาทำเป็นเบรก

ไม่ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ
ข้าวไลเบอรี่ สองกิโลก็หุงได้หม้อใหญ่
แล้วก็มาปรุงกับเครื่องปรุงอื่นก็ได้ประมาณร้อยกว่าท่านเหมือนกันนะคะ
ผลิตภัณฑ์ข้าวแปรรูปที่นำมาจำหน่ายในงาน
อย่างเช่นข้าวพองอาหารว่างแสนอร่อยและมีประโยชน์

แนะนำให้บำรุงผิวด้วยผลิตภัณฑ์จากข้าวค่ะ

มีทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวออร์แกนิก

จากกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สิบสอง กลุ่ม

ขายตรงส่งถึงมือผู้บริโภค

ข้าวแท้ไม่มีเจือปนและราคาย่อมเยาว์
และยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาคุณค่าของข้าว

เกมให้ความรู้ การสาธิตทำอาหาร

โดยผู้นำเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ

ตลอดระยะเวลาการจัดงาน สี่ วัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
จะจำหน่ายข้าวได้ เจ็ดสิบ ตัน

หันมาบริโภคข้าวมากขึ้น

ในการทำความเข้าใจของคนอีกกลุ่มหนึ่ง

ซึ่งจะเป็นกลุ่มใหญ่มาก
ในปัจจุบันและในอนาคตอีก
ยาวนานได้เข้ามา
สัมผัสว่าการบริโภคข้าวเนี่ย

ก็จะเป็นตลาดหลักที่
เป็นตลาดที่ชาวนาสามารถพึ่งพิง
แล้วก็วางอนาคตของชาวนา
ไว้กับอนาคต ของชาติได้ค่ะ

กระทรวงพาณิชย์ทั้งในประเทศ

มอบของขวัญปีใหม่เป็นข้าวชนิดต่างๆค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

การมอบข้าวเป็นของขวัญปีใหม่
ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งความสุข